มันเกิดอีกแล้วเรื่องของแท็กซี่จะไปรับผู้โดยสารครับ
แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะความทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเป็นยังไง

ตามด้านหลังเราเลยภูเก็ตเดือดนักท่องเที่ยวเรียกรถผ่านแอป
เจ้าถิ่นบุกขวางทุบรถกันเลยทีเดียว

ไม่รู้แหละแต่มีคลิปดูค่ะ

งั้นอย่างนี้ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย
ซึ่งเป็นเพจดังค่ะของ เฟซบุ๊ก ของโหดจังจังหวัดภูเก็ต
เขาเอาคลิปนี้มาแชร์
เขามีการโพสต์แคปชั่นเอาไว้แบบนี้นะคะ
ลูกค้าเรียกรถผ่านแอปให้ไปรับจุดที่เกิดเหตุ
พอไปถึงที่คาเฟ่มีกลุ่มชาย สามสี่ คนเข้ามาที่รถคันนี้

เห็นกลุ่มชายกลุ่มนี้ไม่กล้าเปิดกระจกเพราะว่ากลัว
หนึ่งในชายกลุ่มนี้จึงทำการทุบรถคันดังกล่าว
รถคนขับแอปก็หมายถึงผู้หญิงคนนี้แหละมั้งคะ
เสียหายเลยแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการกล่าวอ้างแค่ฝ่ายเดียว
รถที่มารับแขกยังอยู่ในระหว่างดำเนินการจดทะเบียน
ตามระบบขนส่งอยู่ยังไม่ได้ถูกต้อง
สรุปต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปอีกครั้ง
นี่คือข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ขนส่งภูเก็ตมีการลงพื้นที่วันนี้นะคะ
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย

ได้คุยกับชายที่ถูกกล่าวหาว่าไปทุบรถของเขา

แล้วเขาเองก็เป็นคนขับแท็กซี่เหมือนกัน
เจ้าตัวเล่าแบบนี้เมื่อวานระหว่างรอลูกค้าเนี่ยนะคะอยู่ตรงจุดนั้นแหละ
มีลูกค้าคนหนึ่งเดินมาถามเขาว่าไปป่าตองกี่บาท

บอกเขาก็เลยไม่ได้สนใจที่จะรับลูกค้าคนนี้
แต่มีรถคู่กรณีก็คือน่าจะเป็นคนขับผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ขวางหน้ารถแต่คนขับอันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะ
เขาบอกว่าคนขับจะชนเขา เขาเลยต้องป้องกันตัว
ยอมรับผิดก็จ่ายค่าเสียหายไปแล้ว
ค้าท่านนั้นอะถามแท็กซี่ตรงนี้แล้วไปป่าตองกี่บาท อ๋อ ก็บอกว่าสี่ร้อย เพราะว่า
มาถึงแกก็จอดรับเลยผมวิ่งเข้าไปหาแก
ทีนี้แกขับรถออกพุ่งจะพุ่งชนผมผมป้องกันตัวเอง
บอกอีกทีเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ตนะ
แล้วถ้าเราไปถามขนส่งภูเก็ตเป็นยังไงล่ะ
นายกรพิทักษ์นะคะอาจสุวรรณหัวหน้ากลุ่มวิชาชีพ
การขนส่งจังหวัดภูเก็ตค่ะบอกแบบนี้ว่า
ตอนนี้ตรวจสอบกับทางตำรวจสภกรรมลาอยู่

ก็มีเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายกันไปแล้ว
ส่วนทางขนส่งเองเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ว่าใครเป็นคนผิดเริ่มก้นก่อนกันแน่

มีการเอามาใช้รับจ้างถูกต้องหรือเปล่า

ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้รับอนุญาต

มาให้ข้อมูลดำเนินการตามกฎหมายล่ะค่ะ

แล้วก็สอบสวนต่อไปว่าเป็นการนำรถ
ส่วนบุคคลที่มาใช้รับจ้างด้วยหรือไม่
และได้รับอนุญาตให้ผ่านแอปพลิเคชัน
ที่รับรองจากกรมการขนส่งทางบกแล้วหรือไม่
หากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ตามบทบรรยัติของพรบขนส่งหรือรถยนต์

และก็ของตัวรถนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ต้องเร่งจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวเป็น destination ของทั้งคนไทยและต่างชาติด้วยนะครับที่ภูเก็ตค่ะ